ภายใต้เงื่อนไขควบคุมทั้งอัตราดอกเบี้ยแล้วก็การทวงหนี้นะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบดูนะครับว่า
บรรดาเจ้าหนี้นอกระบบที่มาเข้าสู่ระบบนั้น
จะสามารถดำเนินธุรกิจตามกฎหมายได้อย่างตลอดรอดฝั่งหรือไม่

แม้จะมีผลกระทบต่อเจ้าหนี้นอกระบบอยู่บ้าง
แต่ก็ไม่สามารถทำให้หมดไปจากสังคมไทยได้

มันเป็นพวกแบบวิ่งเข้ามาต้องการเงินเร่งด่วน

มีทุกจังหวัด มีทุกตำบลด้วยผมว่า
ทุกคนทุกหมู่บ้านแหละเชื่อผมมีหมดแหละ
ถามว่าทำไมมันถึงมีหมดก็ขายเงินกำไรมันดีถูกไหม
ความสะดวกรวดเร็วและไม่ต้องใช้หลักประกันในการยื่นเรื่อง
ยังมาใช้บริการหนี้นอกระบบ
นี่เป็นการสะท้อนถึงช่องโหว่ของมาตรการรัฐบาลที่ยังคงมีอยู่ในปัจจุบัน
หนี้นอกระบบรายนี้เปิดเผยข้อมูลโครงสร้างการเปิดให้กู้เงินว่า
เริ่มจากเงินทุนหนึ่งก้อน ซึ่งจะเป็นเงินทุนของตัวเอง

แล้วให้ลูกน้องแจกใบปลิว นามบัตร เบอร์โทรศัพท์ในพื้นที่เป้าหมาย
หากมีคนที่สนใจก็จะโทรศัพท์ตามเบอร์ที่ให้ไว้ในนามบัตร
ดอกเบี้ยร้อยละสิบหรือร้อยละยี่สิบก็แล้วแต่ตกลง
ส่วนมากผมก็เอาเบอร์ เงินด่วนทันใจผมก็ให้เด็กผมไปแจกแจกแจก
โปรยโปรยทิ้งอะไรเงี้ยเล่นๆเดี๋ยวเขาหยิบมาเขาโทรมาเอง
คนต้องการ แต่ส่วนมากจะเป็นปากต่อปาก

เขาจะพูดว่าตรงนี้มีตรงนี้มีตรงนี้มีอะไรเงี้ยเขาจะมากันเอง
นายทุนทุกคนที่ทำตรงนี้ไม่มีใครบังคับใครหรอกเชื่อผมดิ
ไม่มีทางไปขู่บังคับให้เขามาเอาเงินหรอก
บางคนก็มองว่านี่นอกระบบอะทีนี้ที่โหดร้ายแต่จริงๆแล้วอะ
มันโหดร้ายโหดร้ายคือเด็กที่ไปตามแล้วเราจ้างมัน

หากการปล่อยกู้หนี้นอกระบบเริ่มนิ่งและมีเงินทุนมากพอ
ขณะที่ประชาชนหลายรายต่างเคยใช้บริการหนี้นอกระบบ
ทั้งเพื่อใช้ฉุกเฉินและทำธุรกิจ
หากได้ดอกเบี้ยที่ต่ำร้อยละสามต่อเดือน
คิดว่าดีค่ะเพราะว่าอย่างเราไปกู้นอกระบบเนี้ย

เราก็จะเหมือนว่าเงินเดือนเราก็อาจจะไม่พอใช้จ่าย

เราสามารถที่จะส่งทั้งต้นทั้งดอกได้
มันไม่แน่ครับอนาคตอาจจะ อาจจะไปกู้เขาก็ได้ครับ

เพราะอะไรทำไมถึงอาจจะมีแนวโน้มไปคู่ของเขา ก็

แต่เอาเป็นว่าตอนนี้เรายังไม่รู้จักพี่โฟ ไม่ไม่ไม่ไม่
รู้จักครับอนาคตไม่แน่ครับ
เงินด่วนเงินเร็วไม่ต้องมีหลักค้ำประกัน
เป็นคุณสมบัติที่ทำให้เงินกู้นอกระบบ
ยังเป็นที่ต้องการยามประชาชนร้อนเงิน
หากรัฐยังไม่สามารถปิดช่องโหวตรงนี้ได้
เงินกู้นอกระบบก็จะยังไม่หมดไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน